เวลาคนง้อแฟนหรือเวลาจีบกันเนี่ยบางทีรักจนถึงขั้นบอกว่า
เรารักเธอมากถึงขั้นเรายอมเจ็บแทนเธอได้ยอมตายแทนเธอได้ถูกไหมคะ
ผู้ชายคนนี้ก็เหมือนกันค่ะตามง้อแฟนสาวบอกว่าเรารักเธอมากจริงนะ
เรายอมเจ็บยอมตายแทนเธอได้เลยถ้าเธอไม่เชื่อ
เธอดูนี่แล้วเอามีดเสียบท้องตัวเองเลยค่ะ
ต่อหน้าแฟนอะนะ โอ้โหช็อกกันไปหมดเลยนะแฟนสาวนี่
ร้องไห้แล้วก็พยายามแบบเรียกชื่อแฟนนุ่มให้แบบไม่ให้หลับอะค่ะ
แล้วนี่ดูมีดมีดปอกผลไม้แต่ยาวอยู่เหมือนกันนะคะ
แผลเนี่ยยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตรได้ค่ะ
ทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะชุดสืบสวนเวรสพวารินชำราบได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนใช้มีดแทงตัวเองนะคะ
ก็รีบลงพื้นที่มาที่เกิดเหตุนะคะ
ผู้ก่อเหตุอายุยี่สิบเอ็ดปีถูกนำส่งโรงพยาบาลวารินชำราบแล้วนะคะ

คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปตรงจุดเกิดเหตุนะคะ

คือตอนเกิดเหตุเนี่ยมีคนได้ยินเสียงร้องของคนเจ็บ
ก็เลยพาไปดูจุดตรงที่เกิดเหตุ
เขาบอกว่าอยู่ในบ้านได้ยินเสียงผู้ชายร้องเสียงดังมากเลย
แล้วก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันด้วยเลยเปิดประตูออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
เห็นผู้ชายนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นแล้วตรงหน้าประตูทางเข้าวัดนะคะ
แล้วก็มีแฟนสาวคอยเรียกชื่อไม่ให้หลับแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย

คือได้ยินที่เขาทะเลาะกันแววว่าแบบ
ขอให้คืนดีตายแทนได้เนี่ยจับประโยคได้ประมาณ สองสาม คำแบบนี้ค่ะ ผู้ชายเขาร้องขึ้นดัง
ผมก็ดูลมหายใจเขาก็แบบว่ากลับมาคืนดีเหมือนเขาจะทะเลาะกันก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ

แต่ว่าก็ยังหายใจอยู่หนูก็ดูลมหายใจเขาก็แบบว่ากลับมา

ก่อนหน้านั้นแล้วค่ะก็แบบขอให้ฝ่ายชายตามง้อผู้หญิงใช่ค่ะใช่เขาก็แบบว่าพูดแบบเหมือนจะทำประชดใส่แฟนนั่นแหละค่ะ
แบบว่ายอมตายแทนได้นะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ได้ยินแต่เสียงผู้ชายพูดค่ะ
เสียงเกียร์ดังมากหมาก็เห่าไม่หยุดเลย
ทีมข่าวเราได้ภาพกล้องวงจรปิดตอนสี่ทุ่มสามนาทีมานะคะ
จะเห็นภาพคนเจ็บขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาที่ห้องพักก่อนเกิดเหตุ
เพื่อมาเคลียร์กับแฟนสาวเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
จากนั้นสี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีก็มีกระบะสี่ประตูสีขาวของกลุ่มเพื่อนคนเจ็บ
ขับมาที่ห้องพักเพื่อมาเอาของส่วนตัวแล้วก็เอกสารนะคะ ครับ
เราได้คุยกับคนที่พักอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุค่ะ
เขาเล่าบอกว่าก็เหมือนจะเท่าที่ได้ยินมาเนาะ
บอกว่าก็ฝ่ายชายเหมือนจะน้อยใจและโกรธฝ่ายหญิง
ก็เลยเรียกไปเคลียร์กันแต่คงจะไม่ลงตัว

บอกว่าเหมือนทะเลาะกันแล้วก็อาจจะทำประชดหรือเปล่า
คุณจ๋าไปที่บ้านของครอบครัวคนเจ็บที่ตำบลขามป้อมนะคะ
ไปนานแล้วหลานก็เลยย้ายไปทำงานอยู่กับแฟนสาวอีก
อำเภอนึงแล้วก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันเท่าไหร่แต่ก่อนหน้านี้ที่หลานอยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ย
ก็เคยพาแฟนสาวมาอยู่ด้วยก็ไม่เคยเห็นทะเลาะกันนะก็รักกันตามปกติดี
หลานอาก็เป็นคนดีแหละแต่ติดนิดนึงตรงที่ใจร้อน
คิดอะไรปุ๊บก็ทำปุบปับเลยไม่ได้คิดให้ถี่ถ้วนก่อน
สาเหตุก็คงจะเป็นเรื่องปัญหาความรักนั่นแหละเบื้องต้นตกลงว่ายอมเลิกกันแล้วนะ
ก็คือฝ่ายหญิงจะเลิกใช่ไหมแล้วฝ่ายชายก็เลยไปตามง้อแล้วเกิดเหตุขึ้น
เรื่องต้นคุยกันใหม่แล้วตกลงเลิกรากันแล้วหลานก็บอกว่าเริ่มทำใจได้แล้ว
ถ้าฝ่ายหญิงอยากจะเลิกก็จะยอมปล่อยและสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายตัวเองอีก
ก็มีบ้างตามภาษาวัยรุ่นค่ะ ค่ะก็น่าจะรักมาก ไม่ค่ะไม่ไม่ค่ะเพราะว่าเขาเป็นเด็กร่าเริงอยู่แล้วค่ะ เขารักมากเหรอคะผู้หญิงคนนี้เขา เคยเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ้างไหมคะ เออ ส่วนผู้หญิงคนนั้นเขา มีคนใหม่หรือว่ายังไงพี่ ไม่ไม่ทราบค่ะ
เขาก็เป็นเด็กนิสัยดีเหมือนกันค่ะ เบื้องต้นอาการคนเจ็บตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ
รอคุณหมออนุญาตกลับบ้านก็โชคดีไปแหละที่ไม่ได้แทงโดนจุดสำคัญนะคะ